ต้องบอกว่ากักตัวเป็นเหตุสังเกตได้อย่างที่คุณพูดบ่อยเลยนะ
สำหรับก้องห้วยไร่และภรรยาสาวเบลคณิตถาค่ะ
เพราะตอนนี้กำลังจะมีเบบีคนที่สองแล้ว
ซึ่งหนุ่มกล้องห้วยไร่นะคะเขาได้มีการโพสต์ผ่านอินสตาแกรม
โดยลูกชายเนี่ยถืออุปกรณ์ตั้งคันที่ขึ้นขีดแดงสองขีด
นั่นหมายถึงท้องที่ตรวจคันถูกต้องค่ะ
พร้อมกับแคปชั่นว่ามีน้องเฉย
ซึ่งทางด้านภรรยาสาวก็ได้โพสต์ภาพพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งครอบครัว
พร้อมกับเขียนแคปชั่นไว้ว่าชื่อน้องอะไรดีนะ
ซึ่งก็มีแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีเพียบเลยนะคะ
รวมถึงช่วยกันตั้งชื่อเยอะเลยมาหมด
น้องไข่ดาวน้องไข่ตุ๋นไข่หวานไข่น้ำ
น้องโควิดก็มาค่ะ
บันเทิงไทยรัฐก็ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวของคุณก้องห้วยไร่ด้วยนะคะ
ว่าแต่ได้ชื่อน้องเมื่อไหร่อย่าลืมมาอัปเดตกันนะคะ
ช่วงที่กักตัวอยู่บ้านเชื่อว่าหลายครอบครัวอาจจะมีการปั๊มเบบีกันก็เป็นได้
เหมือนครอบครัวนี้นะคะมีสมาชิกเพิ่มมาอีกหนึ่งคนแล้ว